คุณล่ะ โหลดหรือยัง รายการต่อไปนี้เป็นรายการ

สวัสดีค่ะ แอร์พันธิลาค่ะ

ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการที่พร้อมจัดหนักทุกเรื่องที่คุณแม่บ้านควรรู้ค่ะ
พร้อมปราบทุกปัญหาและประจันหน้ากับทุกเรื่องวุ่น
เพื่อให้คุณได้เป็นสุดยอดแม่บ้านตัวจริง

ยังจะเลือกร่มให้ชิคให้เก๋อีกเหรอ
เอาเป็นว่าวันนี้ฉันจะพาเธอเนี่ยไปเนรมิตร่มคันเก่าให้กลายเป็นร่มคันใหม่สุดชิคกันเลยดีกว่า
คุณผู้ชมค่ะมีเพื่อนเก่งดีใจจริงเลยนะคะ
เอางี้กว่าตอนนี้เราไปทำร่มกันให้เสร็จ

เราไปพบกับช่วงนี้กันก่อนเลยค่ะ
สวย ประหยัด

ปุ๋ยคะของยากเราไม่ทำค่ะ

อย่างร่มที่ฉันจะทำในวันนี้เนี่ยนะเธอ
แค่หยิบร่มในบ้านเนี่ยเอามาเนรมิตให้กลายเป็นร่มอันใหม่คันใหม่

แบบว่าแสนสวยกิ๊บเก๋ยูเรกาไปเลย
ใครเห็นก็ต้องหันมองควับเลยใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะวันนี้นะคะแอร์จะมาชวนคุณผู้ชมนะคะ

แต่ถ้าใครนะคะที่อยากได้ความเปรี้ยวจี๊ส

เอาเป็นรูปเลมอนเลยเลมอนสีเหลืองนี่ แตงโมสีแด โอเค
โอเคไหม โอเค อุปกรณ์ไม่ยาก โอเคได้เลย

ค่ะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยดีกว่า ได้เลยค่ะเพื่อน
นี่เริ่มจากลายแตงโมของแอนนะคะเลือกร่มสีแดงออกมา
แล้วก็จะเดิน เฮ้ยปุยคุณผู้ชมหายไปไหนอะปุยเห็นคุณผู้ชมไหมปุย
อ๋อ คือถ้าไม่บ้าทำไม่ได้ เอาลุกเลย โอเคมา
เริ่มจากนี่เลย เดี๋ยวเรานะคะจะแปะเทปกาวลงไป นี่ ดูนะคะ
ทำขอบนะเธอ เดี๋ยวเรา ทำขอบให้ เป็นแบบ ว่า ลายเปลือกแตงโมสีเขียวนี่ประมาณนี้ อะเดี๋ยวฉันช่วยจับ เดี๋ยวเรา
ขั้นตอนต่อไปเนี่ยนะคะก็คือทาสีเขียวลงไปให้เป็นเปลือกแตงโมค่ะอีกขั้นตอนนะคะแออยากบอกนิดนึงทริคก็คือรูดลงไปนะคะ
นี่ให้มันคมๆนะเอาให้มันติดแบบว่าเวลาแกะออกนะคะมันจะได้ไม่แตก ใช่ กริบ กริบ อ่ามันจะกริบสีมันจะ ไม่ เลอะเข้าไปใต้เทปกาวของเรานะคะ
ทาสีอะคริลิกลงไปนี่สีเขียว
ทีนี้นะคะเราได้เปลือกแตงโมแล้ว ขั้นตอนต่อไปค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราเนี่ยนะคะก็จะมาใช้ไดร์เป่าผมเนี่ยนะช่วยเป่านิดนึงอ่า

เรียบร้อยแล้วก็จะมาทำเมล็ดแตงโมโดยวาดลงกระดาษกาวแล้วตัดตามรูปทรงค่ะ

นี่ค่ะเม็ดแตงโมน่ารักกรุบกรีบแบบไม่เท่ากัน
ถ้าเกิดใครอยากทำลายถั่วพิทาชิโอก็ได้นะ

อะคราวนี้เราก็จะลอกมันออกมาแล้วเอาแถวบนก่อนไหมจะได้ติดก่อน
แถวบนต้องติดข้างล่าง อื

ล็ดแตงโมแล้วก็นำมาแปะบนร่ม
แล้วใช้ฟองน้ำแต่งหน้าจุ่มสีดำเพื่อปั๊มไปบนร่มจ้า
ทำแบบนี้จนครบทุกด้านก็จะได้ร่มลายแตงโมสุดเก๋แล้วล่ะค่ะ
โอเค อันนี้ของปุยทำนะ

เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะมาถึงของปุ๋ยบ้างแล้วค่ะ
ปุยจะทำลายเลมอนนะคะ
ก็มีร่มแล้วก็มีเทปกาวแล้วก็สีเท่านั้นเองนะคะ

ขาวเองด้วยนะที่จริง แล้ว ใช่แล้ว เลมอนลายออกมาน่ารักกรุบกริบมากผู้ชม
เราก็จะใช้เทปกาวนะคะติดตั้งแต่นี่บริเวณปลายร่ม
ลงมาฟืดฟืดแบบนี้ให้เหลือร่องตรงกลางนะคะ
ร่องตรงกลางตรงนี้ก็คือ ตรงบริเวณลวดนะคะ

เอาไว้ทาสีเพราะฉะนั้นเราก็จะกั้นเอาไว้แบบนี้แบบนี้นั่นเอง
จากนั้นสองสาวก็ทาสีขาวลงไปบนช่องที่นำเทปเก่าบล็อกไว้จนครบทุกด้าน
เสร็จแล้วก็ทาปลายร่มโดยติดเทปกาวไว้เหมือนเดิมค่ะ
สุดท้ายสองสาวก็เก็บรายละเอียดให้เป็นลายเลมอนมากขึ้น

สำหรับงบประมาณในการเปลี่ยนร่มคันเก่าให้สวยด้วยลายผลไม้ในวันนี้คือ
ร่มคันเก่า ฟรี
สีอะคริลิก ห้าสิบบาท

แปรงทาสี ฟรี

ฟองน้ำแต่งหน้า ฟรี

และวันนี้เราก็ได้เนรมิตร่มคันเก่ากันในราคา ห้าสิบ บาท

ขอบคุณนะเพื่อนที่เธอเอาไอเดียดีๆสู่บรรเจิดมาให้เนี่ย

ต่อไปนี้ฝนตกแดดออกก็ไม่กลัวอีกแล้วคุณผู้ชมค่ะ
โอ้ยเธอร่มน่ารักขนาดนี้นะฝนไม่ตกแดดไม่ออกก็อยากจะเดินถือโชว์คนอื่น

นอกจากจะเป็นร่มเก๋ราคาประหยัดเบาแล้วเสียแค่ค่าสี

ช่วงหน้าพ่อบ้านล้านลาของเรานะคะ
เขาจะพาไปหาที่พักแล้วก็ของอร่อยสุดฟิน
แต่ว่าเขาจะพาไปที่ไหนนั้นต้องติดตามชมกันช่วงหน้าค่ะ